ก็สรุปอย่างนี้ว่าเรื่องไม่มีผู้อยู่อาศัยเนี่ย
ก็สรุปว่าก็จะไม่มีผู้อยู่อาศัย
เราจะทำรังวัดให้กรมธนารักษ์มาทำรังวัดแบ่งเขตพื้นที่
คือมันมีแนวเขตป่าดั้งเดิม
ถ้าพูดไปแล้วก็คือ อาคารชุดเก้าหลังกับบ้านสี่สิบห้าหลังเนี่ย
ก็จะไม่มีผู้อยู่อาศัยจะแบ่งเขตให้ชัดเจน
เพื่อฟื้นฟูพัฒนาเป็นป่าที่สมบูรณ์แบบต่อไป
ส่วนด้านล่างลงมาก็ทำเป็นเขตให้ชัดเจน
เพื่อให้ทาง ศาลได้ใช้ประโยชน์
ทั้งอาคารสำนักงานแล้วก็อาคารชุดสามหลังที่ที่อยู่
อันนี้ก็จะทำชัดเจนแล้วก็จะให้เกิดการประสานงาน
แล้วก็ดำเนินการได้นะครับ
มันมีประเด็นที่เกี่ยวข้องที่คุยกันแล้ว
วันนี้กับทางตัวแทนเครือข่าย
มันมีประเด็นที่เขาอยากให้พื้นที่ตรงนี้เป็นอุทยานแห่งชาติ
ยังมีประเด็นที่เขา เอ่อ อยากจะให้ดูแลพื้นที่ที่มันนอกเหนือจาก หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ไร่นี่อีก

พื้นที่ที่เป็นที่ราชพัสดุ
พื้นที่ที่เป็นที่ราชพัสดุและมีสภาพคล้ายๆป่า

ก็คุยกันแล้วก็เห็นว่าเรื่องพวกนี้มันเกี่ยวข้องกับหลายมิติด้วยกัน
ก็ให้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง
เพื่อพิจารณาดำเนินการทั้งเรื่องเกี่ยวกับสิ่งก่อสร้างสิ่งปลูกสร้างที่มีอยู่
ทั้งเรื่องของการทำให้เป็นป่าที่สมบูรณ์แบบ
ก็จะมีคณะกรรมการเรื่องนี้ขึ้นมาดูแล
สัญญาเนี่ยคือการก่อสร้างก็ให้เป็นไปตามสัญญา

บาลแก้ไขปัญหาผลประโยชน์ของของส่วนรวมแท้ๆ
เอาอย่างนั้นก่อนการที่รัฐบาลส่งผมมา
การที่ท่านนายกได้พูดความในใจของท่านที่ผ่านมา
ส่งผมมาแล้วความร่วมมือของภาคส่วนรัฐที่อยู่ที่นี่
และภาคส่วนประชาชนเนี่ยก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลไม่มีเจตนาที่จะยุ
ท่านรัฐมนตรีครับไม่ให้ใครเข้าไปอยู่นะ คือไม่รื้อแต่ไม่ให้ใครเข้าไปอยู่

บอกแล้วไงว่าเราจะมีกรรมการมาดูแลเรื่องการดำเนินการกับสิ่งปลูกสร้าง